เหตุการณ์นี้ครับเกิดขึ้นบนรถเมย์ฮะ

น้องคนนี้อายุสิบห้าเอง

ยกมือถ่ายไว้ลูกเก็บไว้เป็นหลักฐาน

โอ้โหมันสู้กล้อง
ไม่ได้ไม่ได้หลบไม่ได้อายไม่ได้กลัวเลย

สู้กล้องแต่น้องเขาอายุสิบห้าไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมษายสาม

เธอเห็นแล้วผู้ชายคนนี้ยุกกิ๊กยุกกิ๊กยุกกิ๊กอยู่ตรงเป้ากางเกง
นะครับก็เลยหยิบมือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
เพื่อต้องการให้เขาหยุดกะว่าผู้ชายจะอาย
ผู้ชายไม่อายครับมองกล้องด้วยหันมามองกล้องด้วยสบตาด้วย
แชร์คลิปนี้พร้อมระบุว่าภัยสังคมอย่างมาก
นั่งขยับหนอนบนรถเมย์โดยไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เจ้าหน้าที่ควรตามตัวด่วนญาติใครมาดูแลด้วย
คุณสุชาดาสิริคงครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับน้องน้ำ
เป็นนามสมมุตินะฮะน้องอายุสิบห้าอย่างที่ผมบอก
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้เหรอพี่เกิดขึ้น
วันศุกร์ที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง
หกโมงเช้าหนูนั่งรถเมษายนี้จะไปโรงเรียนนะครับ
ไปพบกับผู้ชายคนนี้ลักษณะแปลกอยู่เบาะตรงข้าม

เหลือไปเห็นว่าผู้ชายคนนี้นั่งจ้องมาที่เธอนะฮะ
แล้วเอามือช่วยตัวเองครับเธอตัดสินใจยกโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายคลิปเอาไว้เลยเพราะพ่อเคยสอน
ถ้าลูกเจอเหตุการณ์แบบนี้ลูกนะลูกถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ยอมรับว่าตอนนั้นกลัวแล้วก็อายมาก

ผู้ชายคนนั้นตอนที่น้องจะลงรถ
พยายามเดินมาเบียดตัวน้องด้วย

คุณสุชาดาไปต่อไปที่อู่รถเมย์หน่อย
สายสามห้าเก้าเนี่ยวิ่งระหว่างปฐุมธานีปากเกร็ดนะ
สอบถามนางสาวสร้อยดาราพงษ์เจริญอายุสี่สิบสามปี
เป็นกระเป๋ารถเมย์คันที่เกิดเหตุ
บอกว่าช่วงเกิดเหตุป้ากับผู้โดยสารคนอื่น

ค่ะ นะ ว่าช่วยตัวเองหรือเปล่า
เห็นแต่น้องผู้หญิงแหละนั่งเบาะตรงข้าม
สงสัยน้องคงกลัวและอายไม่กล้าบอกตอนนั้นนะครับ
สำหรับผู้ชายคนนี้ขึ้นรถเมย์สายสามห้าเก้าเนี่ย

แล้วเคยก่อเหตุมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง

เขาก็เลยยังไม่ได้ทำอะไรมากไปกว่านั้น
ถามว่าเป็นคนสติดีไหม

ไม่เหมือนคนบ้ายกเว้นเวลาเมา
หลังเกิดเหตุครับคุณผู้ชมเขาก็ปรึกษากับ
หัวหน้างานอู่รถเมย์สายนั่นแหละสามห้าเก้าเนี่ย

เพื่อความปลอดภัยและความสบายใจของผู้โดยสารครับ

หนูไม่ทราบเพราะว่าผู้โดยสารเขารัก
ไม่ได้บอกอะไรเราเขาเงียบ อืมครับผม

เขาไม่เงียบเราก็จะช่วยว่าให้ได้
เขาเป็นคนปกตินะเขาคุยรู้เรื่อง

อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคิดเหล้าด้วย
ทำไปเพราะตอนความเมาหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้นะ

แล้วเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อนไหมเห็นบอกว่า
เคยแบบพยายามจะทำมาแล้วครั้งหนึ่งใช่
ใช่เพราะหนูเดินผ่านไปผ่านมาอยู่

เขาลงไปก่อนเขาทำท่ายังไงที่แบบจะเริ่มทำตอนนั้น

แค่แบบจะแบบจะล้วงไม่กล้าล้วงเราก็ถามว่าทำอะไร
เขาก็เลยเอามือลงวางอยู่ขาเขา
ยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร
คราวนี้คุณสุชาดายังไม่หยุดนะ
ผู้ชายคนนี้อยู่ไหนนะตามหาบ้านหน่อยสิ
เผื่อจะเจอตัวไปเจอบ้านจริง

ผู้ชายคนนี้ชื่อแมนอายุสามสิบสี่ปี
อยู่ในพื้นที่ตะบนบางเดืออำเภอเมืองปฐุมธานี
ไม่ไกลจากอู่รถเมย์หรอกนะฮะพบกับคนนี้ก่อน
นางสาวรานีอายุสามสิบหกปีเป็นแม่เลี้ยงของนายแมนนะ
เล่าบอกว่านายแมนเนี่ยออกไปทำงานนะไม่อยู่บ้าน
ตัวเธอรู้เรื่องแล้วล่ะตอนแรกเห็นคลิปก็ตกใจ
เพราะนายแมนไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
นะครับนะฮะอย่างนั้นแม่เลี้ยงอาจจะไม่รู้แหละนะ
นายแมนเป็นคนพิการแขนซ้ายขาดนะ
จากอุบัติเหตุรถสิบล้อทับผ่าสมองไปสองสามครั้ง
แล้วก็เคยถูกคนรุมทำร้ายจนทำให้สมองมีความผิดปกติ
เวลาดื่มเหล้าเข้าไปหนักจะเพี้ยนพูดจาไม่รู้เรื่อง
ต้องกินยารักษาอาการมาแล้วแต่ว่าหยุดกินไปครับ
จะฝากขอโทษว่าคนของเราเองก็ไม่ค่อยสมบูรณ์
ก็เหมือนคนบาร์คนนึงไปแล้ว
ก็ถ้าอะไรผิดพลาดมาอย่างเงี้ยก็เหมือนว่าก็ให้ข้อ
ให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการไปเพราะเราก็หามเขาไม่ได้
แต่ถ้าเขาไม่เมาเขาดีนะ ก็ไม่ต้องตกออกตกใจ
แต่เขาคงไม่ทำหรอกเขาก็แบบเหมือนเขาคาสติไปแล้วอะ
แต่เวลาเขากลับมาเขาก็ปกติอะเขาก็ไม่เห็นว่าแปลกตรงไหนนะ
เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจสพปฐุมธานีเนี่ยนะเขาเรียกตัวผู้ก่อเหตุ
สอบปากคำนะแล้วก็จะดูว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวทจริงไหม

แล้วก็จะพินาว่าจะแจ้งข้อหาหรือไม่อย่างไรครับ